ช่วงนี้ติดตามขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายค่ะจะมาพูดถึงเรื่องของ
คดีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษ
มาเที่ยวที่เกาะเต่าเมื่อปลายเดือนมิถุนายน
พอกลับไปที่บ้านบอกว่าตอนที่มาเที่ยวเกาะเต่า
ข่มขืนด้วยถูกลักทรัพย์ด้วย
ตอนนี้เรื่องนี้เป็นดราม่าอยู่ในโลกอินเตอร์เน็ต

ราม่าข้อแรกก็คือทำไมตำรวจสพเกาะพงัน
ไม่รับแจ้งความให้กลับไปแจ้งที่ที่เดิม
อ่าที่เกาะเต่าอ่าข้อที่สองก็คือ

เฉพาะรัฐบาลและก็ตำรวจพยายามเร่งสะสางคดี

ยังต้องติดตามเรื่องนี้ต่อ
เพราะว่าเรื่องนี้เดิมพันธุ์สูงครับ
ระหว่างนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ กับตำรวจไทย
ว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จ
พันธุ์นี้เป็นเดิมพันธุ์ชื่อเสียงของประเทศ
เป็นเดิมพันธุ์ของวงการตำรวจไทย
ฉะนั้นสื่อมวลชนเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
เช้าวันนี้มีหนังสือพิมพ์ อย่างน้อยสองฉบับที่พาดหัวใหญ่เรื่องนี้
เช่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ แม่แหม่มลั่นพร้อมแจ้งความยันหลักฐาน ดี เอ็น เอ
แล้วในหัวรองเนี่ย มีเงื่อนงำอย่างนี้ครับ
เจ้าของที่พักและผู้เสียหาย พักรวมกับเพื่อนชายสี่คน
แฟนมีเรื่องกับเพื่อนใหม่อ้าวนี่ก็เป็นเงื่อนงำ

เร่งคดีแหม่มในเจ็ดวัน
แป๊ะก็คือพบตรส่งบิ๊กโจ๊กลุยก่อเต่า
สั่งสอบยิบทุกประเด็น
ดูประเด็นเรื่องแม่ของ นักท่องเที่ยวคนนี้ก่อน
บอกว่าได้สัมภาษณ์พูดคุย กับคนที่เป็นแม่ ของผู้หญิงคนนี้

ได้สอบถามนางซาล่า

มีการแจ้งความจริง

ตกอยู่ในพวังของฤทยาครับ
ฤทธิ์ยาที่ส่งลงไปในเครื่องดื่มนั่นแหละ

ก็ต้องรีบเดินทางไปที่เกาะพงัน

เธอเชื่อว่ากรณีเหตุที่เกิด

น่าจะรับแจ้งและรับเรื่องไว้ได้
ซึ่งตำรวจที่ก่อพงันบอกว่า
ไม่อยู่ในข่ายของตำรวจพงัน
ที่จะรับแจ้งเรื่องเหล่านี้
วันนี้ได้ยินเจ้าของที่พัก
ออกทีวีพูดในธรรมนองว่า

คงจะไม่แคร์ไม่ถือเรื่องนี้เท่าไหร่

เป็นเรื่องเกี่ยวกับการข่มขืนนี่แหละ
แม่ของผู้หญิงคนนี้คือคุณซาร่า
บอกว่าหลังจากลูกสาวไปที่ก่อพงัน
ได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่รับรู้
เกี่ยวกับเรื่องที่ถูกคมขืน
ได้รับทราบแล้วมี ดี เอ็น เอ ในเสื้อด้วย
อีกทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีหลักฐาน
น่าจะตรวจสอบได้ไม่ยาก

การที่ตำรวจที่ก่อพงันไม่รับแจ้ง
เพราะสถานที่เกิดเหตุอยู่นอกพื้นที่เนี่ย
เป็นที่แคลงใจของแม่ของผู้เคราะห์ร้ายหลาย

เพราะว่าในต่างประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
คดีแบบนี้ไม่ไม่ต้องไปแจ้งที่โรงพักที่เกิดเหตุก็ได้

สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีออนไลน์ไม่มีเทคโนโลยี
เกิดท้องที่ไหนก็ต้องไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งที่นั่น
แต่เดี๋ยวนี้เกิดเหตุที่ไหนมันควรจะแจ้งได้หมด
ในพรบ ตำรวจฉบับใหม่อาจารย์มีชัยก็บอกแบบนี้แหละ
ว่าต่อไปนี้คดี อาญาเนี่ยแจ้งที่ไหนก็ได้
ตำรวจไปส่งงานกันเองสิออนไลน์กันสิ
ทำไมต้องให้เขากลับไปแจ้งอีกที่นึง
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่เราคิดว่า
หลายประเทศเขาไม่เข้าใจ
แม่ของผู้หญิงคนนี้ก็ไม่เข้าใจ
เอาทีนี้เพื่อความเป็นธรรม ตำรวจว่ายังไง
ตำรวจก็คือพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรี
ผู้บังคับการตำรวจสุราชธานีเนี่ย
ท่านบอกว่า กำลังสอบข้อเท็จจริง
ว่าสพพงันไม่รับแจ้งความที่กล่าวอ้างหรือไม่
เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นจะต้องมีการลงโทษทางวินัย
แล้วก็สั่งการให้เร่งสืบสวนสอบสวนพยานหลักฐาน
ตรงที่บอกว่าถ้าไม่รับแจ้งความจริง

เนี่ย เอาให้ชัดนะครับ
เพราะว่าตามระเบียบที่เป็นอยู่ขณะนี้
เกิดเหตุท้องที่ไหนต้องไปแจ้งท้องที่นั้น

หรือว่าแก้ระเบียบแล้วก็ขอให้มันชัดเจน
เพราะมีฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า
ตำรวจผู้ใหญ่กำลังหาแพ้ว่า
ตำรวจสพงสพพงันไม่รับแจ้งเนี่ยมีความผิด
เอาแต่ถ้าระเบียบว่าเกิดที่ก่อเต่าต้องไปแจ้งก่อเต่า

ฉะนั้นเรื่องนี้ผู้การเอาไว้ชัดนะครับ
เอาให้ชัดว่าตกลงการที่ไม่รับแจ้งเนี่ย
ตำรวจพงันบอกว่ารับแจ้งไม่ได้ต้องกลับไปที่ก่อเต่า
ใช่หรือไม่ใช่ผิดหรือไม่ผิด
เอาให้ชัดเอาให้ชัด
ส่วน พยานปากสำคัญ อีกปากหนึ่ง คือเจ้าของที่พัก คุณภัทราแจ่มตระกูล
เธอให้ข้อมูลอย่างนี้
เธอบอกว่าเช้าวันที่ยี่สิบหกมิถุนาเนี่ย
นางสาวอิสเบลผู้หญิงคนนี้ มาบอกว่าถูกวางยาในเครื่องดื่ม
แล้วก็ถูกข่มขืน บริเวณที่ข่มขืนก็คือที่แหลมหินจปร.
แล้วคนร้ายก็เอาทรัพย์สินไปด้วย
คุณพัทราที่เป็นเจ้าของที่พักก็บอกว่าไปแจ้งความสิ
แต่คุณอิสเบลอิสเบลเนี่ยปฏิเสธว่า จะไม่ไปแจ้งความ เพราะจะต้องรีบไปเกาะพะงัน
ไปพบแฟนนุ่มกับเพื่อนชาวอังกฤษ ที่เดินทางมาฟูลมูลปาร์ตี้อยู่ที่นั่น
เจ้าของสถานที่ก็พยายามขยันขยอให้ไปแจ้งความก่อนไป
แล้วพอถึงวันที่สี่กรกฎาคมผ่านมาอีกอาทิตย์กว่า
เพื่อนชายคนสนิทของผู้หญิงคนนี้ มาปรึกษาว่ายังสามารถแจ้งความให้นางสาวอิสเบลได้ไหม
ก็เลยบอกให้คุณมาตินไปที่ก่อเต่า
ตำรวจก็ไม่รับแจ้งอีกครับ
เหตุผลบอกว่าคุณอิสเบลไม่ได้มาด้วย
แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่เธอเล่าให้ฟัง

คืนวันที่ยี่สิบหกมิถุนาเนี่ย
นายมาตินได้ชกต่อยกับแฟนของนางสาวอิสเบลที่ก่อพงันด้วย
จนทำให้ฟันหน้าบินแตกหัก
สาเหตุคงมาจากเรื่องหึงหวง
แล้วรายงานแจ้งด้วยว่าช่วงวันที่ยี่สิบสอง
ผู้เสียหายเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ พักอยู่กับเพื่อนชายสี่คนที่ก่อเทา
แล้วมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเพื่อนชายคนสนิทคนหนึ่ง
โดยนางสาวอิสเบลมาบ่นกับคุณพัทราเจ้าของที่พักว่า
รู้สึกผิดในการกระทำดังกล่าวต่อแฟนของตัวเองมาก
นี่เห็นไหมครับว่ามันก็มีเรื่องอะไรที่ ที่จะวนๆกันอยู่เยอะ
ทีนี้สุดท้าย
ประเด็นจากคำพูดของกำนันเกาะเต่าเนี่ย
อันนี้พูดถึงพฤติกรรมแปลกของนักท่องเที่ยว
บางกลุ่มบางคนที่ไปก่อเตาก่อพงัน
คือนักท่องเที่ยวประเภทนี้เขาเป็นนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
เขาส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นเขามาดื่มมากินกันที่ก่อเต่าก่อพงันเนี่ย
ไม่เหมือนนักท่องเที่ยวที่มากับครอบครัวทั่วไปหรอกครับ
นักท่องเที่ยวพวกเนี้ย เรื่องที่กำนันพูดเนี่ย
สอดคล้องกับที่พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์พูดเมื่อวาน
นี่กำนันที่เห็นในจอท่านบอกอย่างนี้
ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวมาแจ้งความด้วยสาเหตุแปลก
เช่น มากับแฟน แต่เมาไม่ได้กลับห้องพักก็มาแจ้งความ
หรือพูดจาชอบพอกันพอมีอะไรด้วยกัน ก็ยินยอมกัน
แต่รุ่งเช้าพอหายเมาก็มาแจ้งความว่าถูกคมขืน
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวก่อเต่า
ก่อพงันเนี่ยเจอแบบนี้บ่อยครั้งมาก
ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่านักท่องเที่ยวจะมีพฤติกรรมยังไง
แต่ถ้าเขาถูกข่มขืนจริงล่วงละเมิดทางเพศจริง ต้องดำเนินคดีครับ
เรื่องนี้มันจะเป็นเดิมพันธุ์อย่างที่ว่า
ตำรวจหรือเราจะคิดว่าแหมช่วยไม่ได้
มาแล้วก็แต่งตัวโป๊โกกันเมายากันแล้วก็ไปมีอะไรต่อมีอะไรกันแบบมั่วกันอะ
แล้วพอเกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเดือดร้อนคิดอย่างนั้นไม่ได้
เพราะถ้าเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศถูกคมขืนต้องดำเนินคดี
ไม่ว่าพฤติกรรมเขาจะเป็นยังไงเรื่องของเขา
แต่หน้าที่ของตำรวจเรา ต้องรับดำเนินคดีต้องทำให้ถึงที่สุด
สุดท้ายขึ้นมานี่วันนี้วันอังคารรออีกหกวัน ว่าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงจะเป็นยังไง
เพราะอย่างที่บอกครับเดิมพันสูงนี่แม่ของผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เขาบอกกับคุณสุธิชัยนะครับเขาบอกว่าเขาพร้อมจะมาแจ้งความ
แต่เขาขอให้สถานทูตอังกฤษเนี่ยรับประกันความปลอดภัยให้เธอด้วย
นี่พูดอย่างนี้ ถ้าว่าประเทศเราเนี่ยโอ้โหนี่เขามาจะต้องรับประกันความปลอดภัยเหรอ
ประเทศป่าเถื่อนเหรอไปกันใหญ่เลยครับและนี่คือขีดเส้นใต้ที่ต้องตามเรื่องนี้ต่อครับคุณก๊อฟครับคุณดาวครับ
เจ้าหน้าที่ไทยนี่แหละนะคะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเลย
ฝ่ายแรกก็คือการท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยรวมนี่แหละอยากให้เขามาเที่ยวอีกให้เขาเชื่อใจเราอีก
แล้ว ก็ให้ความเป็นธรรมกับนักท่องเที่ยวที่เขาอาจจะเป็นผู้เสียหายจริงๆก็ได้ ครับครับคืออย่าไปมองว่าเป็นเรื่องเกิดกับผู้หญิงคนเดียวและผู้หญิงก็มาทำตัวแบบนี้ก็ เจอแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ครับ ค่ะ
แต่ว่าพอข่าวมันดังออกไปเนี่ย มันมันไม่ดี มันไม่ดี เดี๋ยว นี้โลกมัน แคบ ไงคนมัน โพสต์กันตูมเดียวมันไปหมดแล้ว ค่ะ อืม แล้วมันก็ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นะ ค่ะ ค่ะ
เราต้องหาคำตอบให้เขาให้ได้ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ ใช่ครับ
แล้วมันก็ไปเกิดที่เดิมด้วยที่มันเคยเกิดมาแล้วด้วย ใช่ค่ะ นะเป็นการตอกย้ำไปอีกกับเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องความปลอดภัยนะฮะ